ช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงมาเริ่มที่เหตุการณ์นี้
ถูกชาวญี่ปุ่นล่อลวงไปกระทำอนาจารย์ในห้องพักที่เชียงใหม่ครับ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอไปแชร์ในโซเชียลด้วยครับ
ร่วมกันกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่

ที่ถนนสุริยวงศ์ซอยห้าตำบลหายากลางเมืองเชียงใหม่
นายมัสซิบาระเทรุอากิอายุ สี่สิบเก้า ปี
พร้อมกับช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบสองและสิบสี่ปี
รวมสองคนเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งหมายจับสารจังหวัดเชียงใหม่
รับทราบความผิดฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่สามีภรรยาของตน
โดยที่เด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตามครับ
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และบังคับยุโยงส่งเสริมให้เด็กแสดง
หรือกระทำการลักษณะลามกอนาจารย์
จากนั้นตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

และตรวจคราบอสุจิบนผ้าปรูที่นอนด้วยครับ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้
มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นไปล่อลวงเด็กชายไปล่วงละเมิดทางเพศ
มีการถ่ายคลิปแล้วก็ภาพนิ่งไปแชร์ในสังคมออนไลน์
กลุ่มชายรักชายในประเทศญี่ปุ่น
เสนอสารจังหวัดเชียงใหม่ขออนุมัติออกหมายค้นแล้วก็หมายจับ
สามารถช่วยเหลือเด็กชายทั้งสองคนออกมาได้ครับ